ทีนี้คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้เถอะค่ะโอกาสที่จะเกิดแบบนี้บอกเลยหนึ่งในแสนหนึ่งในล้านตามความเชื่อของดิฉันเองนะคะ
พึ่งปกติทำรังที่ไหนคะ ต้นไม้ คือบ้านตรงไหนอีกคุณผู้ชมลองเดากันหน่อย ต้นไม้ คือบ้าน
แต่คราวนี้ทำรังที่นี่ค่ะแฮนด์รถมอเตอร์ไซค
เพื่อนๆคะ ดูรถคันนี้นะคะ เพิ่งทำรังค่ะ โอ้โห น่าลุ้นมากเลย โอ้ย สวย
ทะเบียนนะคะ เขาจอดเขาจอดนานขนาดไหนเหรอ อืมนั่นสิถึงขั้น
ขนาดถึงว่าเพิ่งไปทำรังแบบนี้นะคะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้นะคะ
แล้วชาวเน็ตนะก็ช่างสังเกตสังการนะคะ
สังเกตป้ายทะเบียนรถคุณเห็นไหม
เพราะฉะนั้น แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวจะเอาป้ายทะเบียนรถเนี่ยแหละ เราเนี่ยมัน จินตนาเก่งอะ
เลขป้ายทะเบียนรถไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ
รวยวันนี้ครับ เออครบ แม่